กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า
เซ็กซี่ร้อนระอุทุกแผงหนังสือเลยตอนนี้

เมื่อก่อนมาแบ๊วใสเป็นฝาแฝด
ตอนนี้อีกหนึ่งคนนะคะก็คือคุณเนยนี่แหละ

ไหนก็ดูแลตัวเองให้สวยขึ้นแล้วนะคะก็เลยขอขึ้นปกสลัดภาพ
ความแบ๊วออกแนวเซ็กซี่ขึ้นปกเพลย์บอยค่ะ ใครที่เคยเข้าใจว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรัก บอกได้เลยค่ะว่าให้เปลี่ยนความคิดสมัย เพราะสำหรับนักร้องสาวเนยวรัฐา
เดือนนี้คือเดือนแห่งความร้อนต่างหากล่ะคะ ไม่เชื่อก็ลองดูภาพบนปกนิตยสารปลุกใจ
สือป่าหัวนอกฉบับเดือนกุมภาพันธ์ที่สาวเนยขอพักลุคเซ็ก
เปล่งประกายเป็นสาวเซ็กซี่แบบเต็มตัว

ชนิดที่ทำเอานุ่มถึงกับตาค้าง

โดยการอัพเลเวลดีกรีความเซ็กซี่ในครั้งนี้

ได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดของนักร้องสาว
ถือเป็นการถ่ายแฟชั่นที่เซ็กซี่ที่สุดในชีวิต
และเป็นงานบันเทิงแรกที่ได้รับไฟเขียวจากทางต้นสังกัด
พ้นโทษแบนจากประเด็นโพสต์ภาพคู่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องค่าตัวที่หลายคนจับตามองนั้น
ก็ได้รับการยืนยันว่าตัวเลขไม่ถึงเจ็ดหลักอย่างแน่นอนค่ะ